ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ตามกันต่อนะครับคดีที่ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ค่ะนะฮะโหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับนายอุดรเกณฑ์มาคนร้ายที่ก่อเหตุ
ฆ่าปาดคอสาวโรงงานคือน้องหยดน้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
หนีไปหลายวันอืมเมื่อวานจับได้วันนี้พาไปทำแผนนี่ฮะ
เกือบจะจรจนกันเลยนะฮะ มากันเป็นร้อยฮะ ญาติพี่น้องสามีน้องชายของผู้ตายเขารอกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้หน่อยนะฮะ ค่ะ
มาเร็วมาเร็วพอเร็วโอ๊ย

พอเร็วถอยไป
นี่ฮะคือสุดท้ายตำรวจต้องลากขึ้นรถเลยนะครับ
ผู้ต้องหาใส่หมวกกันน็อกอยู่นั่นนะฮะเราพยายามทำลูกศรไว้ให้ครับ
คือตำรวจไม่ได้ว่าปกป้องหรือว่าเป็นห่วงเป็นใยอะไรผู้ต้องหาขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดการทำร้ายร่างกายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยถึงขั้นเขาไปเจ็บหรือว่าไปตายขึ้นมาเนี่ย
มันจะเป็นคดีซ้อนคดี มีอีกมุมนึงนะครับ มากันเยอะจริงๆ
คือไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อยนะครับ สี่ห้าร้อยคนได้นะครับเข้ามารอกันเนี่ย
นายอุดรเกณฑ์มาอายุห้าสิบปีนะครับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ฆ่าปาดคอแล้วก็ชิงทรัพย์นางสาวหยดน้ำสิงใจวัยยี่สิบสามปี
เป็นสาวโรงงานในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับท้องที่ของสพนกลับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารอีสานที่ตำบลหนองบัวนะครับ
ที่ถนนบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ก่อเหตุแล้วยังชิงจักรยานยนต์ของผู้ตายไปด้วย
วันนี้ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่มารอเนี่ยทั้งญาติทั้งเพื่อนทั้งชาวบ้านครอบครัว
พอเห็นผู้ต้องหานี่วิ่งกรูกันเข้าไปเลย ทั้งด่าทอสาบแช่งเตะต่อย
คือเจ้าหน้าที่จะต้องพยายามระงับเหตุเอาไว้นะฮะ ค่ะ
สุดท้ายต้องลากนายอุดรเนี่ยออกมาจากกลุ่มของชาวบ้าน
แล้วก็ดึงขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ แล้วก็พาออกไปจากจุดนี้
นี่คือน้องชายของผู้ตายนะครับเมื่อสักครู่นี้
คือวิ่งเข้าไปด้วยนะครับ ตะโกนด่านายอุดรเลยถามเลยว่า
พี่สาวผมไปทำอะไรให้ มาฆ่าพี่สาวเขาทำไม
สุดท้ายต้องยกเลิกการทำแผนจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราไปตามคดีนี้นะครับ
ได้คุยกับคนนี้ครับนี่คือน้องชายของนางสาวหยดน้ำที่เสียชีวิต
คือน้องชายเนี่ยบอกว่าคนแบบนี้ปล่อยให้ตายไปดีกว่า
อยู่ไปก็รกโลกพี่สาวของเขาไม่เคยทำร้ายใคร
และเชื่อว่าคนร้ายไม่ใช่คนบ้าด้วยนะ ค่ะ
อยากให้ถูกประหารชีวิตให้ตายตกไปตามพี่สาว
วันนี้ตั้งใจจะมาดูหน้าผู้ต้องหาเลย คือในใจเขาเนี่ยเขาบอก
เขาคิดถึงขั้นอยากจะฆ่าให้ตายแต่นั่นคือในใจค่ะนะ
แต่ตอนนี้คือมาถึงแล้วมาเจอหน้าผู้ต้องหา
เขาบอกเขาทำได้คือต่อยหน้าไปสองที
ขณะที่ป้าของนางสาวหยดน้ำผู้เสียชีวิตบอกว่าน้องหยดน้ำ
คือความจริงชีวิตของน้องก็น่าสงสารอยู่แล้ว
ตั้งแต่เกิดมาจนเนี่ยอายุยี่สิบสามปีก่อนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
น้องยังไม่เคยเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่เลย
ล่าสุดมีญาติผู้ใหญ่ที่รักกันก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน
แล้วกลายเป็นว่าน้องหยดน้ำต้องมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้
เขาบ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ ไม่เชื่อหรอกครับถ้ามันบ้ามัน

เรารับไม่ได้เลย เมื่อกี้ที่เห็นนี่แบบอยากบอกอะไรเขาอะ อยากให้เขาได้รับโทษสูงสุดเลยนะคะ อยากให้ประหารเลยมันตายไปเลยค่ะค่ะ พี่จะพูดคำเดียวว่าเด็กคนนี้น่าสงสารมากเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ แล้วเพิ่งจะไปเผาปู่กับย่าตากับยายเขายังไม่ได้ทำบุญร้อยวัน

เอาแลนด์มาปิดบังศพของน้องหยดน้ำเอาไว้

เลยทำให้หากันไม่เจอคิดว่าหายไปไหน

นายพิรพงศ์กาจุมปูหรือว่าเกมนะครับ

แล้วก็ลุงกับป้าของผู้ตายด้วยวันนี้ก็มานะครับ

มาเห็นหน้าคนร้ายยิ่งทำใจไม่ได้นะครับ

ซึ่งสามีของผู้ตายก็เชื่อเช่นกับน้องชายของผู้ตายบอก
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยไม่ได้บ้านะฮะ

ตอนนี้เรามองว่าจิตใจเขาแบบเป็นยังไง

คนบ้าผมคิดว่าไม่น่าจะคิดได้ขนาดนี้ครับ
ยังไงก็อยากจะให้เอาเรื่องถึงที่สุด
ครับประหารได้ยิ่งดีครับ
ดีใจครับต้องขอบคุณตำรวจท่านนะครับที่คอยช่วยเหลือนะครับขอบคุณมากครับ คนร้ายแล้วพี่ วันนี้ตำรวจคุมตัวนายอุดรไปทำแผนประกอบคำรับส
ภาพสามจุดหลักๆนะครับท่านผู้ชมครับจุดแรกเป็นจุดที่ลงมือฆ่าเขา ที่ร้านอาหารอีสานอยู่ริมถนนที่บ้านค่าย ซึ่งเป็นจุดที่น้องหยดน้ำจะมา
จอดจักรยานยนต์ที่นี่ทุกวันอยู่แล้ว
ตอนเช้ามาจอดนั่งรถของโรงงานไปทำงาน
ตอนเย็นรถโรงงานมาส่งก็มาเอาจักรยานยนต์ที่นี่
จุดที่สองเป็นจุดที่เอากระเป๋า
แล้วก็บัตรต่างของผู้ตายที่เอาของเขาไป
หลังจากทำร้ายเขาเนี่ย เอาไปทิ้งนะ
แล้วจุดที่สามเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเสื้อผ้า

ตำรวจวันนี้ความจริงตำรวจเนี่ยมากันเกือบร้อยนายนะฮะ
เพราะกะว่าจะต้องเจอบรรดาผู้ที่เขาโกรธแค้นอยู่แล้วนะครับ

นี่ฮะเห็นไหมฮะกันเหตุรุมประชาธรรม

เริ่มจากชี้จุดที่สองก่อนเป็นจุดที่คนร้ายขี่จักรยานยนต์ไปจอดที่บ้านร้าง
ห่างจากจุดที่ก่อเหตุฆ่านางสาวหยดน้ำแล้ว

แล้วเดินเข้าไปในห้องที่บ้านร้างแล้วก็ทิ้งของในกระเป๋าของผู้ตาย
แล้วเดินไปหลังบ้านไปทิ้งโทรศัพท์มือถือ
พอเสร็จตรงนี้เนี่ยตำรวจก็ไปจุดที่ก่อเหตุลงมือฆ่าน้องหยดน้ำ
นี่ฮะตำรวจว่ามากันเยอะแล้วนะ

จุดที่ลงมือฆ่าน้องหยดน้ำเลยโอ้โห
คือชาวบ้านครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ย
สองฝากฝั่งถนนห้าร้อยคนได้
คือตำรวจมาเกือบร้อยว่าเยอะแล้วนะ
คือชาวบ้านเนี่ยรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องผู้ตายมากันเกือบห้าร้อยกว่าคนนะฮะ

ตำรวจก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปแบบ กระบวนการขั้นตอนได้เรียบร้อยสมบูรณ์นะนะ
สุดท้ายพอพาไปชี้จุดนะ
ตรงจุดที่เป็นจุดพักคอยโยนมีดขึ้นหลังคาตรงสาราหน้าห้องเช่า
จุดเดินไปทิ้งแมสข้างห้องเช่าไปเปลี่ยนชุดสีดำ

ส่วนจุดตรงนู้นเนี่ยจราจนจนต้องแบบลากตัวขึ้นรถไป
แต่ตลอดเวลาในการทำแผนนายอุดรผู้ต้องหา อ้างอย่างเดียว

ไม่รู้เป็นผู้หญิง

อยากพูดอะไรนิดนึงไหมคะพี่

อยากพูดอะไรไหมครับ

อ้างแค่นี้ค่ะบอกไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้หญิง

นี่ฮะ ตอนที่ไปชี้จุดที่ก่อเหตุแล้วไปทิ้งแมส

แล้วก็ชาวบ้านด้วยก็อย่างภาพที่ท่านเห็น

จนสุดท้ายต้องยกเลิกการทำแผน

ส่วนจุดที่ก่อเหตุแล้วก็

ว่าเป็นคนบ้าไงสติไม่ดีอะ

เหตุแล้วไปโกนหัวไปโกนหนวด

ทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย

กับนายอุดรสามข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ และปิดบังซ่อนเร้นศพนะฮะ
เดี๋ยวก็จะนำตัวฝากขังตามขั้นตอนต่อไป วันนี้คุณลุงของน้องหยดน้ำ
แต่น้องหยดน้ำจะเรียกว่าคุณพ่อชื่อลุงแทน
นามสกุลสิงห์ใจ ลุงแทนบอกว่าที่เห็นคนเสื้อสีเทาขอบแขนสีเหลือง
นะเสื้อสีกรมท่าแล้วก็เสื้อสีดำ
ในภาพตอนที่พยายามจะเข้าไปหาตัวนายอุดรผู้ต้องหาที่จะรุมประชาธรรมน่ะ
นั่นคือญาติของพ่อของน้องหยดน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยโกรธแค้นมากนะ
อยากให้ลงโทษผู้ต้องหาถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
อยากจะถามว่าใจมันทำด้วยอะไรแค่นั้นถึงทำได้
น้องเขาก็ไม่เคยทำอะไรให้ใครแล้วมาทำน้องได้ยังไง
ผู้หญิงแค่เสียงดังใส่มันก็กลัวแล้ว บางคนถึงกับสลบก็มี
อันนี้มันโหดเกินไปครับคนแบบนี้
เอาไว้มันก็เป็นภัยต่อสังคม มันเคยทำมาแล้วมันต้องทำอีก
อืมนี่นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะ
เรื่องของการแปลงโฉมผู้ต้องหาเนี่ยเดี๋ยวมีให้เห็นแบบเต็มเลย
แปลงจากยังไงเป็นยังไงบ้าง
และพฤติกรรมระหว่างหลบหนีไปก่อเหตุตรงนั้นตรงนี้
มันมีอะไรอีกเพิ่มเติมอีกเยอะเลย
ทีนี้ค่ะนางสาวชายาภาประทุมชาติอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านที่เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
เล่าให้ฟังบอกว่าเคยให้ไส้กรอกกับชายเร่ร่อนคนหนึ่งกิน
ตอนนั้นน่ะไม่แน่ใจว่าใช่คนร้ายหรือเปล่า
แต่มาวันนี้พอเห็นหน้าคนร้ายโอ้โห
นายอุดรนี่เองคือคนเร่ร่อน
ที่เธอเคยช่วยเหลือให้ไส้กรอกกินประทังชีวิตในวันนั้น
เธอบอกตกใจมากเลยไม่คิดเลยนะ
ว่าคนในวันนั้นที่โอ้โหดูเป็นคนเร่ร่อนน่าสงสารมาขอของกิน

จะเป็นคนที่ไปก่อเหตุฆ่าคนอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ค่ะ

เราก็คิดว่าคนเขาหิวโหยธรรมดาอะไรอย่างนี้

เขาเพิ่งจะมาเมื่อประมาณได้อาทิตย์หน่อยเองมั้งที่เราเห็น

ก็อย่างที่เขาบอกกันแหละเขาคงมาดูน้องแหละ
ตอนแรกเขาก็เดินไปแล้วก็เดินกลับเดินไปแล้วก็เดินกลับทุกวันแหละ
แต่เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนร้ายเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะพอหลังจากเสร็จสิ้นความวุ่นวาย
ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพและมีชาวบ้านมารุมประชาธรรม
นี่ค่ะคุณป้าของน้องหยดน้ำคือน้องเนี่ยนับถือเป็นแม่เลยนะคะ
รวมถึงน้องชายของน้องหยดน้ำจุดทูบสิบหกดอกค่ะ
ขอเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้น้องหยดน้ำกลับบ้าน
และจุดทูบหนึ่งดอกเรียกน้องหยดน้ำเป็นภาษาเหนือนะคะ
เรียกให้น้องกลับบ้านไปอยู่ในที่ดี
ไปอยู่กับพ่อกับแม่อย่ามาอยู่ตรงนี้เลย
พี่น้ำเป็นปะคนล้าแล้วนะลูก น้องบ่ปลดบ่ปล่อยบ่วางปิกบ้านเขาไปอยู่บ้านเขาเดี๋ยวแม่จะไปอู้กับเขาทางบ้านเขาบ่ฮื้อเขาบ้านเดี๋ยวแม่จะเนี่ยแหม ปิกบ้านเขานะลูกนะ

บ้านเราก็มีอยู่ไปบ้านนะลูกเด้อ
น้องหยดน้ำกับสามีแล้วก็ครอบครัวนี้เป็นคนเหนือนะฮะ คือ ค่ะ

แล้วก็มาเกิดเหตุ หลังจากก่อเหตุแล้วพฤติการพฤติกรรมต่างๆของนายอุดรผู้ต้องหาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห
ท่านผู้ชมครับ คือไม่ธรรมดานะฮะหลังจากก่อเหตุสิบวันที่หลบหนี ปรับเปลี่ยนบุคลิกอำพรางตัวเอง
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก่อเหตุกลางดึกหกกันยายนจากนั้นนายอุดรขี่จักรยานยนต์ของน้องหยดน้ำ
จอดทิ้งหลังโรงพักเลยนะนี่ฮะ
เช้าเจ็ดกันยายนหนีจากจังหวัดระยอง
โดยเปลี่ยนบุคลิกตัวเองหมดเลยนะใส่ชุดขาวทำตัวเหมือนคนปฏิบัติธรรม
โกนหนวดด้วยนะโกนหนวดทิ้งด้วย
แปดกันยายนหนีออกจากระยองเนี่ยไปโบกรถในปั๊มน้ำมัน
ที่ป่าริมทางรถไฟที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วมีแวะซื้อของด้วยนะเห็นไหมใส่แมสก็สีขาว
ใส่ชุดเหมือนคนแบบปฏิบัติธรรมถือศิลป์นะครับ
คือช่วงที่หนีจากระยองไปอยู่ที่ป่าริมทางรถไฟที่ตำบลวังตะเคียน
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ยไปใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในป่าแถวนั้น
แล้วก็มาวนเวียนอยู่ในพื้นที่หมู่สิบบ้านคลองนาตะบนวังตะเคียน
ตั้งแต่ช่วงวันที่แปดกันยาถึงสิบกันยายน วนเวียนอยู่แถวพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
คือมีการถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลด้วยนะฮะสิบกันยายนนะครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเหมือนกับไปก่อเหตุแล้วก็ถูกรุมสกรรมอะไรเข้า
ค่ะนะเจ้าหน้าที่มานำตัวดำเนินคดีแต่ว่าบาดเจ็บก็เลยส่งโรงพยาบาล
กันยายนนายอุดรหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ไปขโมยเสื้อผ้าชาวบ้านแล้วตระเวนอยู่ในพื้นที่ฉะเชิงเซาหลบซ่อนตัวในป่าอีก
คือช่วงนั้นเนี่ยทางระยองเขารู้ข่าวแล้วเขาเห็นลักษณะหน้าตรงหน้าตาที่จับได้ทางนี้เนี่ย
คนเดียวกันเนี่ยที่ก่อเหตุกับน้องหยดน้ำเอาไว้จะมาอายัดตัวหนีไปแล้ว
กันยายนสพเมืองฉะเชิงเซา ประสานชุดสืบสวนระยองนะครับ
เรื่องการให้ข้อมูลผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้ก่อเหตุฆ่าสาวโรงงานเนี่ย
กันยาเนี่ยตำรวจต้องไปไล่สกัดจับนะฮะ

กันยาไปสกัดจับคารถสองแถว
เพื่อจะย้อนกลับไปที่จังหวัดระยอง
คือตลอดสิบวันที่ผ่านมาที่นายอุดรหลบหนี
หลังจากก่อเหตุเมื่อหกกันยายนนะฮะ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาแปลงโฉมตัวเองวันเกิดเหตุใส่เสื้อกับกางเกงสีดำใส่แมสสีดำนะครับ
นี่ฮะตามนี้นะครับต่อมาตำรวจไปเจอกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อ
ใส่ชุดแบบนุ่งขาวห่มขาว ผมยาว ใส่แมสสีดำขาเข้าไปซื้อมีดโกนหนวด
เดินออกไปหน้าร้านโกนหนวดโกนเคราที่หน้าร้านเลยนะฮะ แล้วเปลี่ยนแมสเป็นสีขาวเห็นไหม ค่ะ
เอากันตรงหน้าร้านเลย จากนั้นวันที่นายอุดรเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยแถวฉะเชิงเซาที่ว่าหลบหนีไปตามบ้านชาวบ้านบ้าง
อะไรบ้างเนี่ย โกนหัวแล้วนี่เห็นไหมฮะผมสั้นเกลียนแล้วไปขอเสื้อผ้าชาวบ้านใส่บ้าง
ขโมยเขาบ้างอืมคือเปลี่ยนชุดไปเรื่อยค่ะบางบ้านไปกางเกงในตัวเดียวก็มีอืม
ดูสิคะแปลงโฉมไปเรื่อยปลอมตัวไปเรื่อยแบบนี้
ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเขาเลยบอกไงคะว่าจะมาบอกว่าเป็นคนบ้าได้ยังไง
จะมาอ้างว่าบ้าได้ยังไงเหมือนตั้งใจปลอมตัว จะได้จับไม่ได้อะไรแบบเนี้ยครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูตรงนี้นิดนึงช่วงที่นายอุดรหนีไปอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า
ไปก่อวีรกรรมจนชาวบ้านเขาหวาดกลัวค่ะ มีคนถ่ายคลิปภาพได้ที่อำเภอวังตะเคียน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

ช่วงเวลานั้นหาไม่เจอแล้วฝนมันตกด้วยอะไรด้วยอะค่ะ

นี่คือคลิปภาพตอนที่นายอุดรไปซื้อของ

แล้วท่าทางแปลกเห็นคนที่ร้านเขามองไหมล่ะ
เขาก็ยืนมองดูเอ๊ะผู้ชายคนนี้แปลก
เขาก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่ตอนที่พอนายอุดรเดินไปแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่
มาตามหาตัวเนี่ยมันไม่เจอไง

ชาวบ้านเขาเลยทำทีเป็นชวนคุย
จะได้ให้ตำรวจมาไงให้ตำรวจมาจับทำทีเป็น
ชวนคุยรอตำรวจนายอุดรบอกชาวบ้านว่าผมมันหนีตำรวจมา
ก่อเหตุ ฆ่าปาดคอแฟน นี่กินข้าว
สาวที่ระยองอ้างว่าเป็นแฟนสาว ตอนนั้นทุกคนคิดว่าคงพูดจาเพ้อเจอ
คงเป็นคนบ้าอะไรแบบนี้ตำรวจ
จับตัวไปก็ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ไม่ ครับ
มีการต่อสู้อะไร แล้วตอนนั้นน่ะปล่อยตัวไป ที่ไหน เลย ว่าไง อยู่ อ๋อ ถ้ามา
มื่อไหร่ สี่วัน สี่วัน น้ำพอเปล่า กินให้อิ่มเลยพอพอ
ไง อยู่ข้างนอกยังไงก็ไม่รอดเชื่อผมว่า ไม่รอด ใช่ เราพี่เลยเอาคิดไว้ได้ไหม ยังไงก็ไม่รอด ทำไม่ได้กับแล้วฆ่าอะไรอะ แล้วฆ่าเขาทำไมอะ ที่ฆ่า
เพราะอะไร เพราะ ไม่ลงตัวกัน ใจเย็น แค่นี้

ก็เออ มีใหม่ก็
จะใจร้าย ก็บอกแล้ว
ผมตายว่ากันนะ คือ ช่วยกันเลยก็ค่า

เก็บไว้เลย

ฟนอะญาติแฟนอะ โอ้ยเขาก็รู้แล้ว อ๋อเดี๋ยวหนูตามจับ อ่า ก็ป้าแกก็หนีจากร้านนี้ค่าอะไรนะ

ก่อนเป็นพระ อืมเจ้าว่านะ คุณเจ้าว่านะ ว่า เออก็ผมบอกแล้วไงที่หิวข้าวก็เดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้จะไปไหนก็เดี๋ยวจะไปส่งผมก็บอกแล้วมาเย็นนี้ แล้วก็
มาเป็นรปภแล้วก็โดนหัวหน้าชุดโกงเงิน ได้ตังค์สามร้อยบาทกินเหล้าแล้วก็

แต่ไม่แน่ใจว่าด้วยวินาทีนั้น
มันอาจจะยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรละมั้ง
แล้วก็ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่นายอุดรพูดไง
ว่าไปก่อเหตุฆ่าคนตายมา

แต่สุดท้ายหลังจากภาพภาพนี้

เก้ากันยายนนายอุดรไปเดิน
หนีเข้าป่าไปอะเนี่ยค่ะ
ไปเดินหนีเข้าไปในป่าดูสิคะ

ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านตำรวจ

ไปค้นหาตรงป่าใกล้แถวนั้นน่ะ

มาหากระเป๋าเงินมาหาพระมหาเอกสาร

แต่ตอนนั้นโดนแค่ข้อหาเมา

ค่ะคือมันเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวหนีออกจากโรงพยาบาลไง
แล้วก็กว่าจะจับได้ก็คือเมื่อวาน
ถึงจะรู้ว่าไปก่อเหตุฆ่าปาดคอ

แล้วก็ประสานกันเอ้าเป็นคนเดียวกันนี่
ว่าตัวเองตัดผงตัดผมอะไรหมดเลยใช่ไหม

หมู่สิบบ้านคลองนาตะบนวังตะเคียน
ผู้ใหญ่กฤษณะศรีมณฑานะครับ

อุดรนะที่เข้ามาในพื้นที่นะฮะ

คือบางทีเนี่ยว่ายน้ำข้าม
คลองไปขออาบน้ำที่บ้านหลังนึงก็มี

คือก่อเหตุวุ่นวายอยู่ในพื้นที่ไปหมด
บางทีก็แกล้งบ้าบางทีก็จำอะไรไม่ได้

ดูเหมือนพูดจารู้เรื่องบางที
พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วมันก็เลยเป็นอย่างเงี้
ตอนแรกที่เขาได้ยินกันแล้วบอกว่าผมไปฆ่า
เมียมาอะไรมาเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยนี่บ้าหรือเปล่า

นึกว่าพูดไปเรื่อย อาจจะแกล้งพูดไม่รู้เรื่องก็ได้

พูดรู้เรื่องแต่พอเราถามคำถามที่

เขาจนมุมจริงเขาจะแกล้งบ้า

มากับอีกอย่างหนึ่ง
กำลังชาวบ้าน หลายคนเขาบอกว่า
เขาจะมามอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าเมื่อเย็นตอนเย็น

จะไม่มีใครทำอะไรเขาไม่มีใครทำร้ายเขา

มีแต่หาข้าวให้กินหาน้ำให้กิน

แล้วตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่าเป็นผู้ต้องหาด้วยไง
คือชาวบ้านยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายนะฮะ ค่ะ

คือถ้านายอุดรบอกแหมบ้าสติไม่ดีอะไรเนี่ยแต่มีเงินนะฮะ นี่ฮะช่วงที่ยังอยู่ในพื้นที่เนี่ย นี่ร้านขายของชำร้านหนึ่งมาซื้อบุหรี่ ค่ะ
กับเครื่องดื่มชูกำลัง แม่ค้าเจ้าของร้านนี่อายุ ยี่สิบหก นะชื่อวราพร คุณวราพรบอกว่าเนี่ยเข้ามาก็คุยปกติ
ไม่เห็นเหมือนคนบ้าคนวิกลจริตเลย
ส่วนชาวบ้านที่เจออีกคนนึงนะ
บอกตอนที่เห็นเนี่ยคือไปอยู่บนหลังคาบ้านเลย

ขนาดนั้นก็ต้องคิดว่าสติไม่ดีหรือก็ไม่ไม่ก็เมายาเสพติดนะฮะ

ไม่รู้ว่าหน้าเขาเศร้า
หนูก็สงสารเขาเนอะแต่มารู้ตอนหลังก็ว่าแกไม่น่าไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยอย่างนี้
คิดว่าแกแบบเป็นเล่นม้าเยอะหรืออะไรอย่างนี้คิดเราคิดแค่นั้นไง
ก็เห็นก็ดูแล้วก็มันก็น่ากลัวเนอะที่เห็นข่าวอะ
จะรู้กันเมื่อวานเนี้ยว่าแกไปฆ่าปาดคอมาแล้วออกข่าวเมื่อคืนนี้
ที่ว่าแกไปแทงพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวแน่
ตอนที่เขามาตอนนั้นน่ะหนูก็กลัวนะพอนั้นหนูก็จะล็อกบ้านเลย
น่าจะดูเป็นคนแค่จิตไม่ปกติเฉยค่ะเพราะว่าดูแล้วไม่มีบุคลิกเป็นคนร้ายอะไรสักเท่าไหร่
เขามีพฤติกรรมอะไรกับเรายังไงบ้างแบบ คุยสื่อสารปกติเลยค่ะพี่
นี่ค่ะเท่าที่ทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านมานะคะ
คือชาวบ้านเขาก็พูดคล้ายกันว่าดูเหมือนว่านายอุดรจะเป็นคนบ้า
แต่พอได้คุยจริงไม่ได้บ้าหรอกแต่พอถามแบบลึกเข้าเนี่ย
แกล้งบ้าแกล้งทำเป็นตอบไม่รู้เรื่องแต่จริงแล้วไม่ใช่บ้า
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนายอุดร
อยู่ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะไปเจอกับแม่ของนายอุดรนะคะ
นางบัวลาอายุแปดสิบสอง แม่ก็บอกว่านายอุดรชื่อเล่นชื่อแอะ
เป็นลูกชายคนที่สี่ เป็นคนดุ โมโหร้ายที่สุดเลย
เลยอะค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่หลายคนห้อมล้อม
เขาบอกว่าเขามีความสามารถในการดูดวงนะแม่บอก
บอกนายอุดรเนี่ยดูดวงเก่งลูกศิษย์เยอะเลยตั้งแต่ตอนเป็นพระดูดวง
พอศึกออกมาก็กลับมาอยู่บ้าน หลายสิบปีก่อนมีพฤติกรรมรุนแรง
คือตอนนั้นแม่แต่งงานใหม่กับนายเพชรสมรอายุห้าสิบสองปีซึ่งก็เป็นพ่อเลี้ยงของนายอุดร
พอนายอุดรกลับมาอยู่บ้าน พ่อเลี้ยงก็แนะนำว่างั้นก็ทำมาหากินเนาะ
เป็ดเลี้ยงไก่ทำมาหากินก็แล้วกันแต่วันหนึ่งไก่ของนายอุดรตาย
อุดรโมโหมากครับคิดว่าพ่อเลี้ยงฆ่าไก่อืม
คืนนั้นน่ะตอนที่พ่อเลี้ยงกำลังหลับอยู่คุณผู้ชมเชื่อไหม
เกิดอะไรขึ้นอันนี้แม่เล่าเองเลยนะ นายอุดรถือมีด ไปนั่งคร่อม
แล้วจ้วงแทงที่ท้อง ที่คอ มีดฉลับไปถูกตาด้านซ้าย
เกือบบอด คือไส้ทะลักออกมา ตอนแรกแม่บอกว่าโอ้โห
สงสัยสามีตายแล้วละมั้ง เพราะไม่หายใจเนี่ยนายอุดรทำกับพ่อเลี้ยงแบบนี้ครับ
นี่ค่ะ แล้วนายอุดรก็หนีไปบวช ตำรวจตามไปจับตัวได้
แล้วก็ติดคุก แต่แม่บอกว่าติดคุกไม่นานเท่าไหร่อะ
ถูกปล่อยตัวออกมา หลังจากนั้นแม่ไม่สนแล้วลูกคนนี้
แม่ไม่สนใจแล้วแม่บอกแค่ว่าให้ไปขอขมาพ่อเลี้ยง
ถ้าอยากอยู่ด้วยกันไปขอขมาพ่อเลี้ยงจะได้อยู่ด้วยกันใหม่ได้
แต่นายอุดรบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าอีก คราวนั้นฆ่าไม่ตายพ่อเลี้ยงบาดเจ็บ
เดี๋ยวจะฆ่าอีกแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลูกชายแม่ไปก่อเหตุเนี่ยแม่เองอยากจะไปขอขมาศพ
แต่แม่ไม่มีปัญญาเพราะว่าฐานะยากจนก็ขอให้ลูกชดใช้กรรมไปก็แล้วกัน
ก็ไม่รู้ว่าจะได้พ้นโทษออกมาหรือเปล่าถ้าพ้นโทษออกมาก็อยากจะให้กลับตัวกลับใจใหม่
คนเป็นแม่ก็พร้อมจะให้อภัย มันก็ว่าเฮ้ยบ่ว่าสิขอขมาคนเด้ว่าซั่นว่า เออบ่ยอม เออบ่ยอมขอขมา
ว่ามาขอเงินก็แล้วว่าเอาว่าขนุนขอคำมาเขาเดี๋ยวนี้มึงยังจะฆ่าเขาอยู่มึงก็ต้องหนีไปเลยก็เลยบอกมึงสิ

ไรมึงตายกับสร้างบักต้อมตายก็ตาย
กูว่าเสียดายจะคนตายโลดขากันตายโลดเลยวางซีนแม่นว่าล่ะ
ยายก็เท่าเลยยายก็ว่าไปสั้นแล้ว

บ่หูจะข้ามเสียจังไดแล้วอยู่กับยันแต่มันมาลอยขาอยู่
ท่านผู้ชมครับวันนี้นายเพชรสมรพ่อเลี้ยงของนายอุดร
ถอดเสื้อให้กับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราดูเลยนะฮะ
นี่ครับที่เคยถูกแทงจนไส้ทะลักนะฮะ
บอกว่าถูกนายอุดรแทงสิบกว่าแผลเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ

โอ้โห จะไม่ไส้ทะลักได้ยังไง คือเขาบอกเขาถูกแทงเข้าไปเนี่ย ค่ะ
ต้นแขนซ้ายหนึ่งแผลที่ปากซ้ายปากขวาอีกสองแผล
ตาขวาหนึ่งแผลที่ท้องเนี่ยด้านซ้ายสามแผล
ด้านขวาอีกสองแผลหลังอีกแผลหนึ่ง
โอ้โห วันเกิดเหตุเนี่ยนายอุดรย่องมาตอนดึก

เสียงเหมือนถูกแทงเข้าฝั่งซ้ายของร่างกายตัวเองก่อน
พอลืมตาขึ้นมาดูเนี่ยนายอุดรนั่งคล่อมบนตัวแล้ว
พยายามจะต่อสู้แล้วนะ
พยายามจะไปล็อกคอนายอุดรถูกมีดแทงใส่ปากอีก
ใส่ลำตัวอีกเข้าแถวตาเกิด

สุดท้ายดิ้นหลุดออกมาได้เนี่ย

ไส้ที่มันทะลักออกจากท้องที่ถูกแทงนะฮะนี่

วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะฮะ

ไปฆ่าไก่ของเขาที่เขาเลี้ยงเอาไว้ เพราะว่าไก่เขาเขาขังไว้ในซุ้ม มันสิมักบิน บินแล้วมันในปากซุ้มเขาเสียเสียกในร่อนมัดมัดกลางกันหน่อยว่าล่ะ บินสงสัยตัวกระเหนียกนี่มันที่ไปบิน
คิดว่าพ่อขานะ ในใจเขาจะคิดว่าพ่อขาตลอดว่าไม่ได้ขามันก็บ่เสียนะพ่อหูซึกตัวพ่อก็สู้กับมันอยู่เด้ จับเวียงจับ

ตอนนี้ก็ถูกจับเรียบร้อยแล้ว

ก็ออกไปก่อเหตุกันได้ อ่าดังนั้นเรื่องทางคดีล่าสุดก็คือ
มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของ
กฎหมายต่อคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก